จุดสำคัญนะฮะที่จะไปดูคดีนี้เนี่ย
อยู่ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพราะว่าที่นี่นะครับสื่อมวลชนไปดักรอ
ไปเจอคนนี้ก่อนเลยทนายกิจสนะ
บอกว่าวันนี้เนี่ยเขาเองก็นัดทนายเดชามาด้วยนะ
แล้วก็นัดคุณแม่คุณแตงโมมาด้วย
มารับฟังคำชี้แจงครับคุณผู้ชมแล้วครับแล้วก็ตำรวจเนี่ย
จะถามตำรวจหน่อยว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้ว
และจะมีการปรึกษาสรุปกันอีกครั้ง
ว่าจะผ่ารอบสองนะฮะขั้นตอนจะเป็นอย่างไร
คือนักข่าวถามว่านี่ทนายกิจสนะ
ที่คุณแม่เขาให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์กับทนายดัง
กลัวไหมว่าตัวเองจะถูกถอดจากคดีนี้

เขาบอกว่าอยากให้สังคมเนี่ยนะครับ
พุ่งเป้าไปที่คดีนี้รายละเอียดของคดีนี้มากกว่า
พอบ่ายสองสี่สิบครับทนายเดชามานี่ฮะ
มาถึงสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็บอกกับสื่อมวลชนบอกว่าวันนี้เดี๋ยว
คุณแม่คุณตังโมก็จะมาด้วยนะ
มาพบพนักงานสอบสวนและชุดคลี่คลายคดีนะครับ
คือ ทนายเดชาพูดแบบนี้ฮะ
คือบอกว่าถ้ารู้ผลวันนี้แล้วเนี่ย
จะส่งผ่าพิสูจน์อีกครั้งหรือไม่นั้น
ขึ้นอยู่กับคุณแม่คุณแตงโมนะ
ซึ่งหากการรายงานการชนะสูตร
สามารถเอาผิดผู้กระทำความผิดเพิ่มเติมได้
ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ต้องส่งผ่าชนะสูตร
รอบสองฟังทนายเดชาครับ

วันนี้แผลมาเนี่ยสามารถพิสูจน์เจตนา

เพราะตอนนี้ตำรวจตั้งข้อหาไว้แล้วคือประมาทนะครับ

โอกาสที่จะจบในวันนี้มีไหมที่ไม่มีผ่ารอบสอง

ว่าถ้าเกิดการ ให้คำวินิจฉัย

ถัดจากนั้นเกือบชั่วโมงครับคุณแม่มาฮะ
แม่มาถึงผู้สื่อข่าวสังเกตดูสีหน้าของคุณแม่

เขาบอกดูเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลย
คือแม่ไม่ได้ตอบคำถามอะไรกับสื่อมวลชนตอนนั้นนะฮะ

บรรยากาศที่ตอนที่คุณแม่มาถึงนะครับ
โอ้โหสื่อมวลชนก็ลุมล้อมถ่ายภาพ
แล้วก็สอบถามกันนะฮะแต่แม่ไม่ได้พูด
ส่วนแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภา
ในฐานะอดีตผู้ในการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ท่านจะมาดูรายละเอียดผลการชนะสูตรศพของคุณแตงโมนะครับ
ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจวันพุธฮะ
อย่างที่นำเรียนไปเมื่อข่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับ
วันพุธ หากคุณหญิงหมอมีความเห็นต่างจากทีมแพทย์นิติเวช
โรงพยาบาลตำรวจก็สามารถจะไปขอดูร่างของคุณแตงโมได้
เพราะคุณแม่ของคุณแตงโมอนุญาตไว้แล้ว
ส่วนการผ่าชนสูตรครั้งที่สองนะครับ
ก็ได้ประสานกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเรียบร้อยแล้วด้วย
คุณผู้ชมครับรอติดตามข่าวเย็นไทยรัฐไปเรื่อย
อย่าทิ้งนะฮะถ้าอยากรู้ความคืบหน้าของคดีคุณแตงโม
เพราะทันทีที่มีความเคลื่อนไหวคุณแม่ออกมาหรือทนายออกมา
จะมาบอกว่ายังไงจะผ่าต่อไหมหรือว่าตำรวจเขาชี้แจงว่ายังไง
เราจะมีรายงานสดให้คุณผู้ชมได้รับชมทันทีครับ

คือตั้งแต่ต้องบอกว่าตั้งแต่คุณแม่ไฟเขียวนะคะ
เมื่อวันเสาร์เนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าทีมทนายก็เดินหน้ากันเต็ม